ตอนนี้หลายภาคการเมืองก็เริ่มนำเสนอนโยบายในการเลือกตั้งกันแล้วนะครับ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของการจัดเลี้ยงระดมทุนนะครับ
วันนี้จะพาไปดูสีสันเรื่องการจัดเลี้ยงระดมทุนของพรรคการเมืองกันนะครับ

โดยมีศิลปินนักแสดงสลับสับเปลี่ยนขึ้นเวทีตลอดทั้งคืน ซึ่งงานนี้มีผู้พร้อมสนับสนุนอย่างสุดใจ
จนทำให้ยอดเงินได้ทะลุเป้าไปแล้วกว่า หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ส่วนอาหารสไตล์ยุโรปที่ออกจะแพงแสนแพง ก็มีทั้งแซลมอนรมควันหอยเชลล์อเมริกา และอะโวคาโดเสิร์ฟคู่กับซอสส้ม ซุปใสราวิโอลี่กุ้ง
ขณะที่พรรคของลุงกำนันรวมพลังประชาชาติไทยก็ใช่ย่อย ระดมทุนผ่านโต๊ะอาหารมื้อละหนึ่งล้านบาท
ทั้งศิลปินดารามาจัดการแสดงในรูปแบบเดียวกันกับพรรคพลังประชารัฐ
ล่าสุดมีตัวเลขอย่างเป็นทางการออกมาแล้ว ได้เงินเข้าพรรคไปเหนาะๆ สองร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท
หันมาดูพรรคที่เคยยิ่งใหญ่อย่างพรรคเพื่อไทยวันนี้ขอสวนกระแสเตรียมจัดงานเล็กๆปูเสื่อล้อมวงนั่งกินข้าวกับชาวบ้าน
เชิญชวนให้ผู้ที่เข้ามาร่วมงานทำอาหารมาแลกเปลี่ยนกัน
ส่วนใครจะบริจาคเงินหรือไม่ ไม่ใช่ปัญหา แค่หนึ่งบาทก็พร้อมจะอ้าแขนรับ
โดยยืนยันว่าจะไม่สิ้นเปลืองหรือจัดงานเลี้ยงหรูหราที่มีลักษณะเหมือนตบหน้าประชาชนอย่างพรรคพลังประชารัฐแน่นอน
สำหรับนักการเมืองเก่าก็ไม่ควรทำสำนักนักการเมืองใหม่ก็ไม่ควรหัดทำ นะครับ
แล้วก็ไม่ได้เห็นหัวประชาชนนี่เท่ากับตบหน้าประชาชนนะ นะครับคุณตบหน้าประชาชนนะ
คุณให้เขาห้าร้อยบาทอะ นะแล้วคุณกลืนคำละสามพันอะ แล้วคุณกินมื้อละสามแสนอะ ให้เขาได้เท่าคุณได้ไหม
ให้ทำไมห้าร้อยให้ไปเลยสามแสนอะ มาจริงหรือเปล่า
อีกหนึ่งพรรคคืออนาคตใหม่ แม้ว่าจะยกเลิกแผนระดมทุนผ่านกอล์ฟการกุศล และวิ่งมาราธอนเป็นที่เรียบร้อย
แต่ยังมีช่องทางเปิดรับเงินสนับสนุนพรรคผ่านการรับสมัครสมาชิกพรรคประเภทตลอดชีพอุปถัมภ์
รวมถึงรายได้หลักที่มาจากการขายสินค้าที่ระลึกทั้งเสื้อยืดกระเป๋าเคสโทรศัพท์มือถือ
ที่ทำให้มีเงินไหลเข้าพักมาแล้วไม่ใช่น้อย
ส่วนที่เหลือทั้งพรรคประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาและชาติพัฒนาต่างประสานเป็นเสียงเดียวกันว่า
ไม่มีแนวคิดจัดงานระดมทุนเพราะยังตั้งหลักไม่ทัน
รวมถึงภูมิใจไทยที่หัวหน้าพรรคอย่างอนุทินชาญวีรกูลเคยออกมาประกาศเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วว่า
คนทำงานการเมืองกับพรรคต้องมีความพร้อมรอบด้านทั้งกำลังกายและกำลังใจรวมถึงกำลังทรัพย์ของตัวเองข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน